วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมายืนยันนะครับว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งนายรัฐมนตรีนะครับ
หลังจากที่มีกระแสข่าวหรือว่ามีหลายฝ่ายไปตีความคำพูดว่าจะรับผิดชอบเรื่องการกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนไม่ครบถ้วนตามกฎหมาย
ด้วยการลาออกจากตำแหน่งจอบประเด็นจากรายงานครับ
เรื่องแรกที่เป็นประเด็นสำคัญผมขอเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเรื่องประเด็นรัฐธรรมนูญหรืออะไรก็แล้วแต่
นะผมเป็นห่วงกังวลอย่างเดียวว่าทำยังไงจะทำงานได้
ก็ขอให้ทุกคนได้ทำงานต่อไปนะครับ เพราะยังไงก็ตามก็ต้องไปศึกษาในรัฐธรรมนูญดูว่ามีเขียนไว้ว่าอย่างไร
นะเพราะฉะนั้นรัฐบาลยังไงก็ตามก็ยังคงมีรัฐบาลอยู่นะไม่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องขอขอโทษบรรดา บรรดารัฐมนตรีด้วยนะครับ
เพราะผมถือว่า ผมได้ทำของผมเต็มที่แล้วนะครับ ตีความกันข้ามวันสำหรับคำพูดขอรับผิดชอบเพียงผู้เดียว
จากข้อผิดพลาดเรื่องนำคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน ล่าสุดเจ้าตัวสยบข่าวลาออกด้วยตัวเองระหว่างไปเปิดทดลองให้บริการเดินรถไฟสายสีเขียว
ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนและยังอยู่ทำงานต่อ

ระดับล่างนะครับเศรษฐกิจโลก
ที่ทำให้เกิดประโยชน์กับใครทั้งสิ้น

ยังไม่ไปไหนนะไม่ต้องกลัว
เช่นเดียวกับคำยืนยันของพลเอกประวิทย
บอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ลาออกอย่างแน่นอน แต่ยังไม่ได้พูดคุยกันถึงวิธีที่นาย

ไร ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกกังวลกับเรื่องนี้ ก็นายกก็บอกไว้แล้วนะก็รับผิดชอบ ก็เป็น
เรื่องของส่วนตัวของท่านเรื่องของท่าน
ท่านจะรับผิดชอบไงผมจะไปรู้ไง

ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่เรื่องลาออกแล้วไม่ลาออกแล้ว
แล้วคิดว่าเรื่องนี้สุดท้ายจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมครับ

ยังคงทวงถามความรับผิดชอบจากผลเอกประยุทธ์
หากต้องการที่จะลบข้อคอรหา
และไม่อยากให้รัฐมนตรีคนอื่นเดือดร้อนกับเรื่องนี้
แนวทางเดียวนอกจากการขอพระราชทานอภัยโทษ

ที่กล้าลาออกปกป้องชื่อเสียงในฐานะผู้นำที่ดี
โดยเฉพาะผลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ยกตัวอย่างถึงขั้นเทียบเคียงกรณีพันท้ายนรสิงห์
แม้จะเป็นคนโปรดของกษัตริย์
แต่เมื่อได้ทำผิดจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม

ต้องติดตามว่าสุดท้ายพลเอกประยุทธ์

ตัดตอนคำร้องที่จะถูกส่งไปยังสารรัฐธรรมนูล
เพราะไม่ว่าจะเลือกซ้ายหรือขวา
ย่อมมีปัญหาตามมาอยู่ดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน